ที่ฉะเชิงเซาเนี่ยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เป็นช่างตัดผมคนหนึ่งอายุห้าสิบสามปีเสียชีวิตอย่างปริศนา
อยู่ในร้านตัดผมของตัวเอง
คือสภาพศพคอหักมีเลือดแห้งกรังนะฮะ
ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นการต่อสู้อยู่ในร้าน
แต่ว่าทีนี้เนี่ยคือทางพยานเนี่ยเขาบอกว่าเมาหรือเปล่าค่ะ
เมาแล้วก็ล้มหัวฟาดแล้วก็เสียชีวิตไปหรือเปล่า
แต่ว่าพ่อของผู้ตายก็ยังคล่องใจอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย
ทำไมศพลูกถึงมีลักษณะเหมือนกับ คอหัก แล้วก็เลือดนี่แห้งกรัง
ช่างตัดผมนะฮะ เสียชีวิตสภาพคอหัก นะใส่กางเกงขายาวเสื้อแขนยาว
เสียชีวิตอยู่ในร้านตัดผมของตัวเองนะครับชื่อร้านผมทองตัดผมชาย
อยู่ที่ตลาดเก่าอบตตำบลบังปะกงอำเภอบางปะกงนะฮะ
ที่ฉะเชิงเศร้าไปเจอศพกันเนี่ยคือช่วงสายวันนี้
นี่ฮะผมทองตัดผมชายนี่ร้านของเขานะครับสพบังปะกงเนี่ยก็แจ้งกู้ภัยมา
แล้วก็มาตรวจสอบมาชนะสูตรเบื้องต้นกันนะไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะฮะ
ไม่มีร่องรอยรื้อค้นเอาทรัพย์สินด้วย ส่วนศพก็ส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนก่อน
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะฮะ คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ คือจะไปดูเรื่องนี้หน่อยว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย
มันเป็นอย่างนั้นไหมเมาแล้วก็ล้มแล้วก็สลบหัวฟาดพื้นอะไรเสียชีวิตหรือเปล่า
แต่ทีนี้คุณนฤทธิ์บอกว่าไปเจอความผิดปกติก็คือ รองเท้าของนายภูวเดชผู้ตายมีรอยเปื้อนเลือด
อยู่ที่ปลายของรองเท้าแล้วพบเลือดอยู่ที่พื้นข้างศพ นี่นะฮะ
ที่ไฟกับพัดลมของร้านเนี่ยถูกเปิดทิ้งเอาไว้ ตั้งแต่ตอนแรกเลย
แต่มันจะเป็นปริศนาหรือเปล่าล่ะนะซึ่งพ่อของผู้ตายชื่อว่านายจรูนสมศรีอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะครับ
คือคุณตาจรูนเนี่ยบอกว่ามาหาลูกชายเมื่อเช้าเห็นว่าลูกเนี่ยไม่เปิดร้านมาได้สักหลายชั่วโมงแล้ว
ทีนี้พอเข้าไปดูเนี่ยพบว่าลูกชายนอนเสียชีวิตเอาแขนไก่หน้าผาก แล้วหัวเนี่ยหันไปทางกระจก
อยู่บนผ้าปูใบหน้าเนี่ยมีเลือดออกเต็มปากแล้วก็ที่จมูกก็มีเลือด
พอเห็นเนี่ยตกใจมากก็รีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ซึ่งพอตำรวจมาตรวจสอบพบว่าคอของลูกชายเนี่ยหักจนหมุนได้รอบนะฮะหัวไหล่ก็หักท้ายทอยกับที่หลังมี
ทีนี้คุณตาจรูนเนี่ยแกก็เลยเชื่อว่าลูกชายคือนายภูเวอเดชน่าจะถูกฆาตกรรมมากกว่านะ
แล้วก็เอาศพเนี่ยมาจัดฉากหรือเปล่าให้ทำท่านอนไก่หน้าผากอะไรแบบนี้
คือไม่เชื่อว่าจะเมาแล้วตกเก้าอี้อะคือเก้าอี้เนี่ยสูงหกสิบเซนติเมตรอะ
คือถ้าจะตกมามันจะตายอย่างนี้เลยเหรอคอหักตายเลยเหรออันนี้คุณลุงเขาคุณตาจรูนเขาแปลกใจนะ
แล้วลูกชายเนี่ยกินเหล้าทุกวันก็จริงนะแต่พ่อบอกว่าก็ไม่ได้เมาอะไรขนาดนี้
ไม่ได้เมาจนแบบโอ้โหจะต้องแบบตกเก้าอี้แล้วก็หัวฟาดพื้นคอหักตายหมุนได้รอบขนาดนี้
เมื่อสองวันก่อนเนี่ย นายจรูนบอกว่าเพิ่งเจอลูกชายลูกชายเมาเดินไปชนประตูร้านหน้าผากแตก
เมื่อเทียบกับเลือดที่เจอที่ใบหน้าใบหน้าลูกในวันนี้เนี่ยอันนี้ถือว่าเลือดมันออกเยอะผิดปกติ
ก็ตกใจว่าโอ้โห คอถึงกับคอหักเลยนะว่าโดนตีแบบช้ำเฉยๆแล้วตาย นี่มันทำคอหัก เปิดเสื้อให้ดูนะ
แต่ตำรวจเขาก็ว่าก็เป็นไปได้ที่ว่าเมาแล้วล้ม
อืม แต่เราก็ยังติดใจใช่ไหมครับ ครับถามผมผมก็ว่าติดใจ
บาดแผลที่ลูกโดนชนประตูวันนั้นน่ะที่เราไปทำแผลไม่ได้ขนาดนั้น ไม่นิดหน่อย
แค่ติดแปตเตอร์ถ้ามันหนักหนาผมพามาโรงพยาบาลแล้ว
แต่มันผิดผิดสังเกตแต่ว่ามันเหมือนกับ ยังไงอะ
คนตาย คนตายนี่มันจะต้องกระเสือกกระสนนะ
มานอนระเบียบเรียบร้อยมือเกยหน้าผากอะไร

ก็ดูแล้วมันไม่น่าจะมี

นอกจากกินเหล้าแล้วเมา

ปิดหูกับใครเราก็ไม่รู้

แล้วมาเนี่ยนี่ฮะนารีรำพึง

คือเมื่อสองวันก่อนก็ดูปกติดี

เมาแล้วก็ตกเก้าอี้ที่ร้านทำผม

เขามานั่งขายให้ป้าทุกวันเลย มึงจะมานั่งเป็นเพื่อนนั่ง

บอกว่าโอ้โดนชนประตูแกก็เลยบอกว่า
โทรหาพ่อประตูก็เปิดไม่ออกวันนี้ไม่เปิดร้านหรอกนะ
แกก็ว่าอย่างเงี้ยแล้วเขามีไหมคอเคล็ดคออะไรมีบ้างไหมครับไม่เห็นแกบ่นอะไร

จะเป็นคนเงียบเขาจะนอนอยู่ตรงโต๊ะตัดผม

จากโต๊ะตัดผม ก็เป็นไปได้ว่าเมาแล้ว ล่วงหล่น เอออาจจะเป็นไปได้

มาซื้อยาดองครั้งสุดท้ายเมื่อสองวันก่อน ค่ะ

เช้าวันนี้พ่อเลยมาดูเอ้านอนตายอยู่ที่ร้าน

แล้วก็นั่งอยู่บนเก้าอี้ตัดผมแล้วก็

แล้วตกลงมาอ้าวศีรษะฟาดพื้น

ไม่มีใครเห็นไม่มีใครช่วยก็เลยเสียชีวิต

อันนี้ที่พ่อเขาตั้งข้อสังเกตนะครับ

บอกว่าเมื่อสองวันก่อนผู้ตายมาสั่งข้าว

อีกสองวันต่อมาเนี่ยไม่เจอกันเลยจนวันนี้
ยืนยันว่าไม่เคยเห็นผู้ตายมีเรื่องกับใครก็
คิดว่าเป็นไปได้ที่เขาอาจจะเมาแล้วตกเก้าอี้ที่ร้านเพราะผู้ตายเนี่ยเขาชอบนอนอ่านหนังสือพิมพ์บน
เก้าอี้ที่ร้านตัดผมของเขาแต่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ว่าตกเก้าอี้แล้วแบบโอ้โหคอจะหักขนาดเนี้ย

สักประมาณสิบโมงเนี่ยได้ยินเสียงไอ

หายไปเลยจนวันนี้ก็มาเจอศพกัน ถ้าเขาออกมานะเขาจะเมาทุกวันค่ะ เขาเมาทุกวันค่ะ ค่ะเขาเมาทุกวันถ้าเขาถ้าเขาออกมานะ
ที่มาซื้อข้าวน่ะแล้วปิดร้านเลยแล้วปิดร้านเลยสองวันไม่เปิดเลย

เราก็คิดว่าเขาคงเมาเขาคงนอนเขาไม่เปิด

เดินชนชนประตู

พ่อแกก็เอาพลาสเตอร์ยางมาปิดให้

เขาก็แบบซื้อยาแก้อักเสบให้กิน

ไม่เคยเขาไม่มีเรื่องกับใคร

สพบังปะกงสันนิษฐานว่า

แล้วศีรษะไปฟาดกับขอบชั้นวางของในร้าน

หรือก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนบุกเข้ามาในร้าน

ตอนนี้ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ

สอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียงทั้งหมด
ว่าในช่วงสองวันที่ผ่านมาก่อนจะมาเจอศพในวันนี้เนี่ย

มีใครเข้าออกร้านตัดผมร้านนี้หรือไม่